ที่ข่าวอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองทั้งหลายนะคะ
พูดถึงเรื่องของสิ่งที่เด็กชอบแอบไปเล่น
หนึ่งในนั้นต้องเป็นประทัดนะ อ่าชอบแอบไปเล่นกันโดยเฉพาะเด็กผู้ชายนะคะ ใช่
ทีนี้ที่จังหวัดนราธิวาสเด็กเขารวมตัวกันแอบไปซื้อประทัดมาเล่น
และซื้อมาเป็นจำนวนมากและถ้ามันเป็นจำนวนมากมันคือระเบิดย่อมนะ
มันเกิดระเบิดขึ้นมาสิคะได้รับบาดเจ็บแผลนี่ชะกันเวอะหวะที่มือ
อดได้รับความเสียหายและนี่คือสาราที่เขาไปแอบไปเล่น

สาราพังเลยค่ะนี่คือสภาพสาราริมทางนะคะ
พื้นที่บ้านจำปากอตำบลปะเละเหนืออำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
จากการสำรวจของทีมข่าวของเราก็คือเห็นสภาพสาลาเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ
แล้วก็พบเศษซากประทัดกระจัดกระจายและมีเศษชิ้นส่วนเสื้อผ้ากระจัดกระจายเหมือนกัน
ตำรวจบอกว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสองคนเป็นเด็กชายอายุสิบสองปี
ชื่อเด็กชายบัตรสรีอาแวร์และเด็กชายอาติฟมะแลเด็ง
อาการบาดเจ็บของเด็กชายอาตีฟเนี่ยก็คือค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ
อดได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
แขนซ้ายหักขาขวาเป็นแผลตามร่างกายมีรอยไหม้
ล่าสุดเด็กชายอาตีฟยังนอนรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูอยู่เลยนะคะ
ส่วนเด็กชายอีกหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บคือเด็กชายบัสรี
คนนี้ไม่สาหัสมากนักนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบาเจาะ
ทีนี้สอบถามเพื่อนคนอื่นเพื่อนเด็กชายเหมือนกัน
ประมาณ สี่ห้า คนอายุก็ระหว่าง สิบถึงสิบสาม ปีเนี่ยนะคะที่ร่วมเล่นประทัดด้วยกัน
บอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเด็กชายอาตีฟซึ่งได้รับบาดเจ็บมากที่สุด
เอาประทัดชนิดลูกบอลทรงกลมสามสิบลูก
เด็กเราจะรู้เลยประทัดลูกบอลเนี่ยเสียงดังมากนะแล้วก็แรงมากนะคะ

เขาแกะแล้วเอาดินปืนในนั้นมาใส่รวมกันในกระป๋องแป้งพลาสติก

นี่เหมือนการประกอบระเบิดเลยนะวิธีการนะ
พอหลังจากนั้นพอได้แล้วเด็กชายอาติฟก็ใส่แท่งเหล็กลงไป
แทงเข้าไปในกระป๋องแป้งที่มีดินปืนอยู่ข้างใน
หลังจากนั้นก็ให้ส่วนผสมของประทัดมีความแน่นกระแทกกระแทกให้มันแน่น
เวลาจุดจะได้มีเสียงดังเขาบอกเพื่อนแบบนี้
จู่ในขณะที่เขากระแทกอยู่นะ
กระป๋องแป้งเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวค่ะ
เด็กชายอาตีฟซึ่งเป็นคนกระแทกดินปืน
และเด็กชายบัสรีถูกแรงอัดของระเบิดกระเด็นตกออกมาจากสารา
คือลอยออกมาไกลเลยมันนอนอยู่ที่พื้น
ส่วนเพื่อนอีกสองคนปลอดภัยดี
หลังจากนั้นชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงนะคะ
เห็นได้ยินเสียงก็เลยรีบพากันช่วย
นำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะ
ดูแลให้ดีเพราะว่าประทัดเนี่ยเวลาเขาแอบขาย
เขาไม่ได้ขายเฉพาะเทศกาลไงเขาขายกันตลอดนะคะ